ออกไปร้องสื่อคุณพ่อเขาไปฟอกไต
แล้วโรงพยาบาลทำสายเลือดหลุด
เลือดพุ่งออกมาจนคุณพ่อเขาเสียชีวิต

ตอนแรกโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวชดใช้ให้๑ล้านบาท
ผ่านมาหนึ่งปีได้เพียงสี่แสนเรื่องเงียบหายไปเลย
ก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมจากคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
นายคนนี้คือนายปุณนกิจทันธนทัศน์ทันธนรัฐ
ได้ออกมาร้องเรียนการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบา
ห้องฟอกไตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ยาลา
ก็ทำให้คุณพ่อของเขาคือนายประยุกต์แทร่เยี่ยม

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่กันยายนของปีก่อน
ตอนแรกเนี่ยก็มีการตกลงกันกับพอของโรงพยาบาลว่า
เดี๋ยวจะเยียวยาให้จ่ายเงินให้หนึ่งล้านบาท
เป็นค่าเยียวยาที่คุณพ่อเสียชีวิต
แต่พอจริงแล้วเขาได้เงินมาเพียงสี่แสนบาท
ยังไม่ครบแล้วผอก็มีการย้ายโรงพยาบาลไป
สุดท้ายก็ได้เงินเยียวยาไม่ครบตามที่มีการตกลงกัน
คุณปุณนกิจบอกว่าวันเกิดเหตุคุณพ่อไปฟอกไตตามปกติ
คุณพ่อต้องฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้งครั้งละสี่ชั่วโมง
พอบ่ายสามโมงกว่าของวันวันหนึ่งนะฮะเมื่อเดือนกันยายน
โรงพยาบาลโทรมาแจ้งว่าคุณพ่อเลือดออกมาก
คุณหมอแจ้งว่าฟอกไตแล้วสายมันหลุด
ทำให้คุณพ่อเสียชีวิตตอนสองทุ่มของคืนวันนั้น
และระบุสาเหตุการตายว่าหัวใจขาดเลือด
แต่ว่าคุณปุณนกิจเนี่ยเขาไปเจอ
ผู้ป่วยที่นั่งฟอกไตข้างคุณพ่อเขา

มีคนทำสายเลือดของคุณพ่อเขาหลุด
ทำให้เลือดของคุณพ่อเขาพุ่งออกมาจากตัวมากมาย
จนทำให้คุณพ่อเสียชีวิต
ไปฟังเสียงของคุณปุณนกิจนะฮะ

ไม่ว่าความดันต่ำหรือเหตุผิดปกติอะไรเนี่ย

อ่าแต่ทีนี้ผมสาเหตุของการปิดเสียงเนี่ย

มันต้องอยู่การพยาบาลนะ

และเหตุการณ์วันนั้นพยาบาลก็ อาจจะไม่ได้ใส่ใจ

มันต้องดูแลผู้ป่วยทุกห้านาทีหรือสิบนาที
แต่นี้พยาบาลนั่งเล่น
จากการที่ผมสอบถาม ญาติญาติหรือคนไข้ที่เคยฟอกไตด้วยกัน

กว่าจะเห็นเนี่ยก็วิ่งมาแทบไม่ทัน
นี่จากคำให้การของเพื่อนผู้ป่วยนะฮะ
พยาบาลนั่งเล่นมือถืออยู่นะครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากให้เจ้าหน้าที่นั้นดูแลคนไข้ให้ดีกว่านี้

แต่ว่าเมื่ออยู่กับเจ้าหน้าที่
ก็ต้องดูแลกันใกล้ชิดกว่านี้

แล้วก็เรื่องของการเยียวยาตกลงว่าหนึ่งล้าน

ก็ต้องให้เขาให้ครบตามที่มีการตกลงกัน ใช่